แล้วก็มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยนะครับ
เอาใจช่วยครอบครัวของพี่บ่าวจากอุดรธานีว่าจะสามารถ
คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
กับการตอบคำถามไปเมื่อช่วงที่แล้วนะครับ
ช่วงนี้เราจะมาฟังเฉลยไปพร้อมกัน
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำตอบและคำเฉลยอยู่ในมือผมแล้ว

ขอให้มีข่าวดีกลับไปบ้านในวันนี้
จะได้ไปต่อลมหายใจกันได้
เอาใจช่วยนะผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรกจากเรื่อง

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ส่วนใดของมะเขือเปราะ มีส่วนช่วยแก้อาการ ปวดฟัน

และคุณตาสงนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อแรกนะครับรับ ห้าพัน บาทนะครับ
ถูก
ถูก

รากของ มะเขือ เปราะ นะครับใส่ เขียงมาที่นี่
ใช้แก้อาการปวดฟันโดยนำรากจำนวนสิบห้ากรัม
นำมาต้มเอาน้ำเนี่ยมาอมในปากนะครับ
นี่ นี่ เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับตาสงนี่
ตาตอบได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้รับทุนไปต่อชีวิต
พันบาท
โอ้โห
เอาละฮะข้อแรกผ่านไปเพราะฉะนั้นมาลุ้นกันต่อกับข้อที่สองผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เพลงสมซานอยู่ในอัลบั้มใด

ก็เลือกตอบตัวเลือกที่
ภาพที่สองซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อ
หนึ่งหมื่นบาท เราภาวนา
ขอให้ถูกต้องนะครับ

ไป

นะครับ
เพลงสมซานนะฮะภาพที่ถูกต้องนั้นนะครับ
อยู่ในอัลบั้มภาพที่สามนะครับ
เพลงสมซานเป็นเพลงลำดับที่สี่

ยังมีเพลงดังอีกหลายเพลงเช่น
เพลงอยากเห็นหน้าคุณ
เพลงอะไรก็ยอม

แต่ยังลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนกลับบ้านได้นะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไป
จากเรื่องครอบครัวของเราครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เลขท้ายสามตัวบนบัตรประจำตัวประชาชนของเด็กหญิงปนัสยาคือเลขใด

ถูกข้อนี้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
เราจะได้ลุ้นเงินแสนกลับบ้านด้วย

เลขท้ายสามตัวบนบัตรประจำตัวประชาชนของน้อง

รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
เหลือข้อที่สามข้อสุดท้ายนี้นะครับ
จะสามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่
เอาใจช่วยครอบครัวของคุณบ่าวกันนะครับ

ผมจะเฉลยคือเรื่อง
หลวงตามหาบัว
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนครองสมณเพศทั้งหมดกี่พันศา

ค่ะ คุณยายเลือกตอบ ตัวเลือกที่
พันศาซึ่งเป็นคำตอบที่

หนึ่งแสนบาทได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อนี้
ถูกไม่ถูก
ถูก

ยาย ตัวเลือกที่ถูกต้อง

พอยายยายลั่นออกมาเลยว่าเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ
หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนนะครับ
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม

มรณภาพเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม

สิริอายุได้เก้าสิบเจ็ดปีห้าเดือนสิบแปดวัน
แล้วครองสมณเพศมานะครับ
ก็คือบวชมาทั้งหมดเลย

ครอบครัวของพี่บ่าวจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ

หนึ่งหมื่น
บาทพี่บ่าวจะเอาไปต่อลมหายใจอะไรก่อน
ว่าไปซื้อเครื่องพ่นออกซิเจนให้เขาก่อน

ผมเชื่อนะครับว่าอนิสงส์ผลบุญเนี่ย
ในการที่หลายคนที่กำลังท้อแล้วอะไรแล้วเนี่ย

เขาเห็นในความรักที่ครอบครัวมีต่อกัน

ถ้าพูดจริงแล้วเนี่ยถ้าตอนนี้ถ้าเกิดว่า
ครอบครัวเราไปหาจริงยากไหมครับ?
ยากค่ะแทบจะไม่ไม่ไม่ ไม่เห็นได้มาสี่ห้าร้อยก็จ่ายได้สามวันก็หมด
บาทเรานี่ถือว่าเป็นเงินที่เยอะ
ถ้าเราจ่ายจริงก็ได้เกือบสามเดือนแบบประหยัด

การช่วยเหลือพี่แอนเพียงหนึ่งคนนะครับคุณผู้ชม
สามารถส่งต่อกำลังใจให้กับอีกสี่คนที่อยู่ตรงนี้ได้
ผมขอฝากครอบครัวของพี่บ่าว
และฝากพี่แอนไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองขอให้พระเจ้าคุ้มครองนะฮะ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต

เงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทางรายการที่ให้โอกาสเราได้มา
ถ้าเราไม่ได้มารายการเกมต่อชีวิต
เราก็ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าเราจะมีเงินซื้อเครื่องพ่นยาหรือเปล่า